งานขึ้นบ้านใหม่กันดีกว่า มาเลยค่ะ
เดี๋ยวนะเต้ายองกับพ่อเอ๊เขาบอกว่า
ไม่ได้ชอบเสียงดังชอบโวยวาย

ปักหลักรอด้านหลังเวทีคอนเสิร์ตน้องเลย
ซึ่งก็อัปเดตเรื่องของการซื้อบ้านหลังใหม่หลังโตคุณ

ซึ่งต้องบอกว่าบ้านหลังนี้นะน้องเต้ายองเนี่ยซื้อด้วยเงินสด

ฟังไม่ผิดงดเชื่อเบื่อ

ต้องมีดอกเบี้ยเงินสดไปเลย
รางวัลของคนขยันนะ

สี่จุดหก ล้านบาท
คำลา
บอกว่าบ้านหลังนี้ถือว่าเป็นของขวัญให้กับตัวเองเลย
พร้อมยังบอกอีกด้วยนะคะว่าจากเด็กน้อยธรรมดาธรรมดาสื่อ
ผู้นึงจากบ้านนอกนะคะ
มีวันนี้ได้ก็ถือว่ามาไกลที่สุดแล้วนะครับ
ไปฟังความรู้สึกน้องกันจักน้อยแน่

โอ้โหพี่แจ๊คดูสินะสีหน้าสีตาของคนมีความสุขนะ

เป็นตะยานแท้
ในงานเดียวกันค่ะได้เจอพ่อเอ๊ะด้วย
ที่อยู่เบื้องหลังที่คอยเคียงข้างทุกความสำเร็จเลย
เปิดใจเล่าให้ฟังโมเมนต์ที่ลูกชายคนโปรด

รับเลยว่าลูกคนนี้สมควรที่จะได้รับมัน
เพราะนี่คือรางวัลของคนที่ทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจทำงานค่ะ
รวมถึงยังได้ขอบคุณแม่ทุกคนเลย
ทุกบ้านเลยนะคะด้อมทุกบ้านไง
ที่คอยซัพพอร์ตที่ทำให้ลูกชายเนี่ย
มีวันนี้ให้มันสาบซึ้งใจ

หมอลำเนี่ยเขาปิดฤดูกาลแล้วนะ
พอดังแล้วก็มีชื่อเสียงแล้วเนี่ย

ซึ่งพ่อเอ๊ะเนี่ยบอกยินดีนะ
ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเต้ายองเขาไม่ได้ใช้นามสกุลระเบียบวาธศิลป์แล้ว
ตนก็พร้อมที่จะสนับสนุนเหมือนเดิม

ฮักอีหลี
แม่ก็คือดีใจหนักมากพ่อ

เพราะว่าก็เขาประคบประงมมาเนอะ
เขาพยายามเป็นเกาะเป็นกำลังใจเป็นลมใต้ปีก
แล้วก็เป็นส่งเสริมเขาทุกอย่างมาโดยตลอด
แล้วเขามามีวันนี้ได้
อันนี้ก็คือพูดตรงเลยก็เพราะพี่แม่
ที่ที่คอยสนับสนุนเขามาโดยตลอด

เขาจะออกไปเติบโตของเขา

ขอให้เขายืนยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้

ไม่ใช่ว่าเขาเก่งแล้วเราต้องมากักเขามัน

หลายคุณผู้ชมค่ะ